มีเหตุการณ์อุกอาจเกิดขึ้นนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มชายชะกันรุมทำร้ายสองสามีภรรยาที่อายุกว่าห้าสิบปีแล้วนะครับ
ทั้งคู่เป็นกระเป๋ารถเมษายหนึ่งที่นครปฐม
แต่ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจมากนะครับ
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
ภาพเตะเสยปลายคางหญิงวัยกลางคนที่เป็นกระเป๋ารถเมย์สายบ้านแพ้วนครปฐม
หลังถูกกลุ่มชายชะกัน ห้าถึงหก คนทำร้ายร่างกาย ที่ช่วงท้ายของคลิปสามารถบันทึกไว้ได้ทันพอดี
โดยก่อนหน้านี้กลุ่มชายชะกันได้ขึ้นไปทำร้ายร่างกายสามีของเธอ
ซึ่งเป็นคนขับรถเมษาดังกล่าว ท่ามกลางสายตาของผู้โดยสารที่ยังยืนรอรถ บริเวณซอยวัดดอนยายหอมซอยหนึ่งจุดเกิดเหตุ
โดยคลิปดังกล่าวถูกนำไปโพสต์ลงบนโลกโซเชียลและมีการแชร์ต่ออย่างแพร่หลาย
เจ้าของโพสต์ยังบอกอีกว่าเพียงวันเดียวเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ถึงสองครั้งติดต่อกัน
เจ๊หมวยเพื่อนคนขับรถเมย์เปิดเผยว่าเหตุการณ์ในวันนั้นทำให้เพื่อนของเธอบาดเจ็บบริเวณใต้คางเย็บไปทั้งหมดสี่เข็ม
คนที่อู่เริ่มหวาดกลัวเพราะคนร้ายลงมืออย่างอุกอาจไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ส่วนสาเหตุคนร้ายอ้างว่าขับรถปาดหน้ากัน

น่าจะมาจากการเดินรถทับเส้นทางที่มีมานานกว่า สอง ปี
จากมหาชัยไงไปต้องจริงแล้วมันต้องไปลงบิ๊กซี

เพราะว่าถามที่ผู้โดยสารจะไปไหมผู้โดยสารไม่ไป
เพราะว่าเขาเข้าเมืองไม่ได้เพราะคนที่ไปเนี่ยคือเขาเข้าเมือง
ที่ไปเนี่ยจุดหลักคือเข้าเมือง
เนี่ยพอเข้าเมืองปั๊บเราเสร็จตอนแรกดีไม่เข้าเมืองโอเค
เราก็ไม่ว่าแต่นี่พอไปไปชักเริ่มแล้ว
ชักล้ำมาทีละนิดละนิดละนิดตอนนี้เข้าไปจอดข้างในตรงหน้าองค์พระ
มันไม่ใช่แล้วสิพูดแล้วก็มีการแจกเบอร์
พอแจกเบอร์ปั๊บผู้โดยสารไปถามว่าเก็บเท่าไหร่
เขาบอกเสียเคยเสียสิบห้าแล้วรถแอร์เสียสิบห้า
รถร้อนก็เสียสิบห้าถามได้ว่าใครไปรถรถแอร์

นี่แหละคือมันหลายประเด็นที่บีบเราทุกอย่างเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลายเป็นผลกระทบ
ต่อคนเดินรถสายบ้านแพ้วนครปฐมแบบโดมิโน
โดยเฉพาะรายได้และผู้โดยสารที่ลดลง
ทั้งที่รถเมษายนี้วิ่งถูกต้องตามสัญญาสัมปทานที่ได้
แต่อีกฝ่ายที่ปฏิบัติผิดกฎกลับไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย

แล้วต่อไปวันข้างหน้าลูกหลานเราจะทำยังไง
จะต้องนั่งรถเมย์ไปโรงเรียนทุกวันทุกวัน
นี่แหละผู้โดยสารกำลังจะถอย
ว่าเนี่ยเขาจะไปไม่ไหวก็เพราะแบบนี้ไง

ล่าสุดทั้งคู่สามารถตกลงยอมความกันได้
และคนร้ายที่ลงมือยอมรับสารภาพทั้งหมดว่าก่อเหตุจริง
แต่เกิดจากการขับรถปาดหน้ากัน
ไม่ใช่ปัญหาการเดินรถทับเส้นทางแต่อย่างใด
สิ่งนี้จึงกลายเป็นสิ่งที่เคลือบแคลงใจของกลุ่มคนขับรถเมย์
เพราะเกรงว่าการเดินรถทับเส้นทาง
จะไม่ได้รับการแก้ไขจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกตามเคย